ท่านผู้ชมครับเตรียมพร้อมรับมือกันหน่อยนะฮะ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ?
พายุโนรูถ้าเกิดตามการพยากรเนี่ยจะขึ้นฝั่งเข้าไทยเนี่ย
เช้ามืดยี่สิบเก้ากันยายน เช้ามืดวันพฤหัสนะฮะ อืม
พายุโนรูนะครับโดยเฉพาะอำนาจเจริญนี่ตอนนี้เตือนเลยนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าศูนย์กลางของพายุเนี่ย
จะกระทบกับอำนาจเจริญเนี่ยเป็นจังหวัดแรกเลยนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่อำนาจเจริญนะฮะ นี่ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักชลประทานจังหวัด
เร่งทำกระสอบทรายไปวางไว้ที่สปินเวย์ของอ่างเก็บน้ำ
พุทธอุทยานในเขตอำเภอเมือง ป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยล้นทะลักเข้ามา
เดี๋ยวจะทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำ
นี่สภาพพื้นที่นะฮะอำนาจเจริญเตรียมพร้อมรับแล้วนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าขณะนี้ระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าทางระบายน้ำล้นสิบเซนติเมตรนะครับ
ส่วนน้ำกักเก็บในอ่างเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เกินความจุอ่างไปสามเปอร์เซ็นต์นี่พายุยังไม่เข้าเลยนะ
จะเข้าเช้ามืดพฤหัสนี้ยี่สิบเก้ากันยายน
ถ้าฝนตกหนักพายุมาแรงเนี่ยระดับน้ำในอ่างจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
ระหว่างพายุโมดุลกับพายุของโนรูเนี่ย
ความเหมือนแตกต่างมันแตกต่างกันมากไหม แตกต่างครับอ่าแตกต่างของโนรูนี่
ตัวนี้เราจะสามารถ ทำการพร่องน้ำ บริหารจัดการน้ำในส่วนของอ่างเก็บน้ำได้
มีการเตรียมรับอ่าจะทำเรียงกระสอบทรายตรงอ่า
ตัวนี้เรายังมีเวลาแต่ตัวนั้นมาแล้วมาไม่ไปสักทีอ่า
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับ แล้วไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำด้วย
คือถ้าน้ำล้นแล้วทะลักเข้ามาเนี่ยเขาเดือดร้อนแน่แน่นี่ฮะ
คือคุณพี่ท่านนี้เนี่ยบอกว่าไม่ต้องพูดถึงปีห้าสี่เลยนะ
ที่ว่าน้ำท่วมใหญ่ เอาปีหกสามก่อน ค่ะ อา
ร้อนโพดุลมารอบนึงแล้ว บ้านเรือนพังเสียหายหมด ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าเตรียมใจรอรับ

ส่วนในพื้นที่ตัวเมืองอำนาจเจริญนะครับ

เอากระสอบทรายมาวางป้องกันน้ำท่วมนี่ฮะ

หน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญนี่ก็ต้องป้องกัน
คือตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแอ่งกระทะเลยนะครับ
บจอำนาจเจริญก็เข้ามาช่วยเหลือมาประชาสมพันธ์ให้กับชาวบ้าน
ที่อยู่ในพื้นที่ต่ำให้เตรียมรับมือนะครับ
อย่างน้อยก็ลดความเสียหายของทรัพย์สิน

สะพานเสรีประชาธิปไตยที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะฮะ

เพราะนี่เป็นจุดที่จะดูระดับน้ำได้อย่างชัดเจน
ตอนนี้ต้องวางแผนเตรียมรับมือพายุโนรูนะฮะ
โดยสั่งเตรียมเครื่องผลักดันจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เครื่อง
เป็นร้อยเจ็ดสิบเครื่องนะฮะเครื่องผลักดันน้ำ เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อีกสองเครื่อง
เพื่อใช้ระบายน้ำจากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงให้เร็วขึ้น
จะได้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน คือถ้าฝนตกหนักน้ำท่วมเข้ามาจริงเนี่ย
จะได้ไม่ท่วมขังนาน ขณะเดียวกันนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้
ตั้งวอรูมเตรียมรับมือพายุโนรูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยมอนิเตอร์เส้นทางพายุนะฮะหลัก
หลักทางภาคอีสานเนี่ยต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับจะโดนหนักหน่อย
ประเมินสถานการณ์นะครับว่าพายุจะขึ้นฝั่งเวียดนามพรุ่งนี้นะฮะยี่สิบแปดกันยายน
แล้วจะขึ้นฝั่งมาที่ไทย ยี่สิบเก้า กันยายน คาดว่าจะเป็นช่วงเช้ามืด
ระหว่างคืนยี่สิบแปดต่อเนื่องถึงเช้ายี่สิบเก้า พื้นที่เฝ้าระวังนะฮะ
ก็คืออำนาจเจริญอุบลรัชธานีศรีสะเกดยะโสธรและมุกดาหาร
คาดว่าจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก เสี่ยงเกิดน้ำท่วมสูงด้วยนะครับ
จุดฝนก็ตกไปแล้วนะฮะตอนนี้ตกแล้วนะครับ
ถ้าพายุขึ้นฝั่งอีกจะรุนแรงขึ้นนะฮะ
ผู้ที่อยู่อาศัยใกล้กับแม่น้ำเนี่ยสองริมฝั่งเนี่ย
ระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับ
ส่วนในกรุงเทพ ผู้ว่ากอทมอาจารย์ชัดชาติสิทธิพันธ์
วันนี้เปิดศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์พายุโนรูนะฮะ
กรทมเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนัก
แล้วก็เรื่องการระบายน้ำจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ด้วย
ซึ่งระบายลงมาเนี่ยจะกระทบกับพื้นที่กรุงเทพ
ตอนนี้ก็มอบหมายสำนักการระบายน้ำพร่องน้ำออกจากคลองสาขาทุกคลองนะครับ
เพื่อเตรียมรับน้ำฝนและน้ำที่จะระบายลงมา
เตรียมกระสอบทรายเอาไว้ปิดกั้นในจุดที่เป็นช่องโหว
จุดเปราะบางด้วยสองล้านห้าแสนใบ

ใช่ค่ะ คือจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ย ถ้าไปดูอาจารย์ธรนะคะ ดร ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับ
โพสต์เฟซบุ๊กเตือนไว้เลยว่าในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ย
ให้คิดในแง่ร้ายไว้ก่อนว่าถ้ามันเกิดเหตุเลวร้ายที่สุดเนี่ย
เราจะจัดการยังไงแล้วนั่งลิสต์ออกมาเลย
ตัวรับมือเพราะว่าเอาจริงบอกไม่ได้ว่ามันจะมาแรงมาน้อยขนาดไหนยังไงนะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมในจุดที่เป็นจุดร้ายแรงที่สุดไว้ก่อนก็แล้วกัน ไว้ก่อน